ผมพาคุณขวัญและคุณผู้ชมกลับไปที่สุราธานีอีกครั้ง
สุราธานีนอกจากจะมีการค้นหาในทางทะเลแล้วแล้วก็เรียบชายฝั่งแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นก็คือพิธีศพครับ
บรรยากาศหลังจากที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบชนบุรีเมื่อช่วงเช้า
เคลื่อนย้ายร่างจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลและร่างพลทหารอัครเดชโพบัตร
กลับไปที่บ้านเกิดคือสุราธานีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับคือ
ขบวนกองเกียรติยศ ทหารกองเกียรติยศในชุดเต็มยศครับ ตั้งแถวรอส่งขบวนแล้วก็เป่าแตรนอน
ทหารชุดขนย้ายแต่งกายเต็มยศ แล้วก็แบกโลงศพที่ปกคลุมด้วยธงชาติ
เคลื่อนลงจากศาลาใหญ่ ขึ้นรถฮัมวี่ทหารนะครับ แล้วก็เคลื่อนร่างไปยังกองการบินทหารเรือ
กองเรือยุทธการนำร่างขึ้นเครื่องบินฟอกเกอร์ราชนาวีหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เพื่อจะเดินทางไปยังกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานี ครอบครัวก็เดินทางไปพร้อมกับร่างของลูกชายครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับ คุณแน่ภูลผลอายุ หกสิบห้า ปี เป็นคุณแม่ของจ่าเอกจักรพงศ์ครับ แม่แน่บอกว่าเสียใจมากกับการจากไปของลูกชาย
ทุกครั้งที่ลูกชายออกเรือครอบครัวจะเป็นห่วงตลอดนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวไม่ได้อยากให้ลูกชายเป็นทหารหรอกแม่แน่บอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยแต่เชื่อไหมครับคุณผู้ชมลูกชายเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจในอาชีพทหารมากรับราชการมา๑๓ปีแล้วอ่ะค่ะการออกเรือครั้งนี้ลูกโทรมาบอกกับแม่บอกว่าแม่เดี๋ยวหนูจะไปสักการะเสด็

ปีใหม่นี้ก็จะกลับไปหาแม่ เพราะพ่อแม่ก็แก่แล้ว แม่บอกอะไรไม่ถูกแม่ตื้นตันลูกไปหมด
โดย สิบเอ็ด โมงของวันนี้นะคุณผู้ชมคะ
อย่างที่บอกนี่เป็นขบวนทหารกองเกียรติยศนะคะ

พลเรือตรีพิจิตรศรีรุ่งเรืองรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
และพลตรีทวนทองทองสุภาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า
ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับร่างของจ่าเอกจักรพลพูลผล
ซึ่งล่าสุดท่านก็ได้รับการเลื่อนชั้นยศนะคะ
เป็นเรือตรีจักรพงศ์และพลทหารอัครเดชโพบัตร
กลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเกิดนะคะ
ร่างของเรือตรีจักรพงศ์พูลผลนะคะ
ก็ท่านเป็นจ่าปืนแผนกอาวุธและการเรือของเรือหลวงสุโขทัย
เคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลนะคะที่วัดคลองครามประชาสรรค์

ทันทีที่ร่างของเรือตีจักรพงศ์เนี่ยมาถึง
คุณผู้ชมคะแม่นะคะคุณแม่ร้องไห้โฮเลยค่ะ

คือญาติญาติเนี่ยต้องพากันเข้าไปประคอง
พาคุณแม่ไปนั่งพักเอายาดมให้ดม
ยาหม่องก็ต้องเอามาช่วยกันหมดนะคะ
ในขณะที่พ่อนะคะนายจิตภูลผลอายุ แปดสิบสาม ปี
พ่อของเรือตรีจักรพงศ์นั่งให้กำลังใจคุณแม่อยู่ข้างๆ
แต่ผู้เป็นพ่ออย่างที่บอกเข้มแข็งแล้วค่ะ
ไม่ร้องไห้แต่เชื่อว่าน้ำตาไหลอยู่ในอก
ลูกชายจากไปในระหว่างปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ลูกตั้งใจไว้

จากนั้นพ่อกับแม่ของเรือตรีจักรพงศ์ได้จุดธูปหนึ่งดอก
นั่งพูดคุยกับลูกชายค่ะเป็นร่างแบบไร้วิญญาณแล้ว
ผู้เป็นพ่อบอกกับลูกชายว่า
ขึ้นสวรรค์แล้วนะลูกไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น

แม่พาลูกกลับบ้านอย่างที่ลูกตั้งใจแล้วนะ

เชื่อแหละว่าลูกของแม่เนี่ยเป็นผู้เสียสละ
ที่จะโยนเสื้อชูชีพให้เพื่อนและให้เพื่อนรอด

ได้สวนสะอาดสมบูรณ์เลย
พอไปนี่ไปไปปุ๊บ
เป็นสาวันพูดเสียงดังฟังชัดหน่อย

ไม่เป็นไร ลูกลูกคนนี้รับ
รู้ทุกอย่างชีวิตของแม่กับพ่อ

ถ้าอยู่ที่ตัวก็ว่าไม่เป็นอะไร
คุณพ่อของเรือตรีจักรพงศ์เนี่ยนะฮะอายุ แปดสิบสาม ค่ะ
อดีตเนี่ยเป็นทหารเรือนะครับ อืม
ดังนั้นพอลูกชายเห็นว่าคุณพ่อเคยเป็นทหารเรือเขาก็เลยเดินตามรอยของพ่อครับ
แม้ว่าคนในบ้านเนี่ยจะไม่เห็นด้วยคือคัดค้านบอกว่าไปเป็นครูดีกว่านะ ค่ะ
แต่เขามีพ่อเป็นฮีโร่ครับและที่ผ่านมาเนี่ย
คุณพ่อก็ภูมิใจในตัวของลูกชายมาโดยตลอด คุณขวัญคุณผู้ชมครับ
สี่วันก่อนจะเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ลูกชายโทรมาคุยกับพ่อนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะออกเรือไปทำหน้าที่นะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วช่วงปีใหม่จะกลับบ้านมาฉลองปีใหม่กัน
มาเคาน์ดาวน์กัน แล้วโอนเงินมาให้ก้อนหนึ่ง สองหมื่นบาท
เนี่ยครับจ่าเอกจักรพงศ์ตอนนี้ก็เป็นเรือตรีจักรพงศ์แล้วเนี่ยนะครับ
พอมารู้ข่าวว่าเรือล่มพ่อบอกตกใจและใจหายมาก
แต่ก็ยังมีหวัง พอนานวันเข้าก็ค่อยทำใจไว้บ้างแล้ว
ภาวนาขอเพียงว่าไม่ว่าลูกชายจะอยู่หรือตายขอให้ได้เจอร่างฮะ
ล่าสุดตอนที่ไปเจอเสื้อชูชีพเจอบัตรประชาชนเจอกระเป๋าสตางค์
เจอโทรศัพท์มือถือในถุงพลาสติกพ่อมั่นใจ
ลูกของพ่อน่าจะตัดสินใจเสียสละเสื้อชูชีพให้กับเพื่อน คือช่วยชีวิตเพื่อน
แลกกับชีวิตของตัวเองเลย ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าสงสัยคงถึงเวลาแล้วแหละ
ที่ลูกต้องจากไป เพราะอะไรรู้ไหมครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าย้อนไปตอนที่เขาเกิดเขาเกิดมาพร้อมกับพายุ
แล้วพอตอนที่เขาตายในคืนนั้นคลื่นลมในทะเลแรงมาก
พ่อก็เลยบอกว่าเขาก็ไปกับพายุเหมือนกันครับ
มันช่วยเพื่อนให้กำลังใจว่าตัดใจซะมั่งคนเรามีความเกิดแก่เจ็บตายธรรมดาใช่ไหม คนเราหนีไม่พ้นผมบอกงั้นนะแต่คนเรามันไม่เลือกพอถึงเวลาไปทั้งนั้นผมว่า มันจะเคยถึงเวลาไป อายุของเราอายุไขมันแค่นั้น
คืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกนะครับแล้วก็จะมีกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ค่ะ จากที่คุณคิงเล่า
แล้วก็พูดถึงสิ่งที่พ่อพูดว่าลูกน่าจะเสียสละเสื้อชูชีพให้เพื่อน
คือเชื่อว่าพ่อก็คิดว่าลูกเนี่ยเป็นฮีโร่แน่ๆญาตินะคะ
คุณผู้ชมครับไปทางฝั่งญาติบ้าง ญาติของจ่าเอกจักรพงศ์
ซึ่งตอนนี้ท่านได้รับการเลื่อนชั้นยศเป็นเรือตรีแล้วน้องขวัญขออนุญาตเรียกเรือตรีจักรพงศ์พูนผลเลยนะคะ
มีการโพสต์คลิป ติ๊กต็อก ไว้อาลัยบอกไว้แบบนี้ว่าเป็นอย่างที่ทุกคนพูด
พี่เสียสละชูชีพตัวเองให้เพื่อให้เพื่อช่วยคนอื่น เพราะชูชีพมีถุงใส่บัตรต่างๆกับโทรศัพท์ผูกติดอยู่กับชูชีพ
วันนี้มาถึงพี่แล้วนะสิ่งที่คิดไว้ไม่ผิดว่าพี่จะต้องเสียสละชูชีพแน่นอน
คงยิ้มภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้ ทุกๆอย่างไม่ว่าเรื่องอะไรพี่จัดการได้ดีทุกอย่าง
ช่วงเช้านะคะก็มีโพสต์ด้วยนะคะว่า กลับบ้านกันพี่เหมือนที่พี่ตั้งใจไว้
ใหม่นี้จะกลับบ้าน พี่คิดไว้แล้วว่าจะย้ายกลับมาทำงานที่ใกล้บ้าน
เพื่อได้ดูแลพ่อกับแม่ของพี่แต่ยังไม่มีตำแหน่งว่างให้ลง
การเดินทางกลับครั้งนี้มันดีใช่ไหมพี่มีคนมารับมีคนไปส่งถึงบ้าน
ต่อไปนี้พี่จะไม่ต้องเหนื่อยกับอะไรอีกแล้วกลับครั้งนี้พี่พักหย่อน
พี่พักผ่อนได้ยาวเลยนะอยู่ตรงนั้นพี่สบายดีใช่ไหม
แฮชแท็กเหมือนเดิมนะคะคิดถึงคนบนฟ้าที่จากไป
และแฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัยล่มค่ะ นี่คือการเคลื่อนร่างของเรือตรีจักรพงศ์
พูนผลกลับบ้านเกิดนะครับ อีกหนึ่งร่างครับ